ดูเหตุการณ์ที่หนุ่มพม่านะครับทำงานในตลาดสดแต่ว่าจู่ก็ไปดื่มเหล้าจนเมา
ไปขโมยรถของพ่อค้าแม่ค้าที่เขาจอดติดเครื่องเอาไว้
ขับออกไปครับแล้วก็ไปชนคันอื่นดะไปหมดสามคันรวดโอ้โหเละเทะไปหมดเลย
นี่ชาวบ้านเอ่ยพ่อค้าแม่ค้าเอ่ยก็ต้องล้อมจับกันชุดละมุนไปหมด
นี่รถเขาพังแบบนี้แหละครับนะที่เกิดเหตุมันเป็นตลาดสด
คุณผู้ชมแน่นอนก็จะมีชาวบ้านชาวช่องเข้าไปซื้อข้าวซื้อของกันนะครับ

ข้าวของกระจัดกระจายนะครับคนก็มุงดูเต็มไปหมด
กับรถพลิกอัพอีซูซูสีขาวสภาพก็พังทั้งสองคันนะฮะแล้วก็มีรอยเฉียวชนกับรถเก่งมิซูบิชิสีขาวอีกหนึ่งคันเสียหายตามไปด้วย
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ตลาดสดแห่งหนึ่งนะฮะนอกจากนี้มีรถจักรยานยนต์ถูกชนเสียหายไปด้วยอีกหนึ่งคัน
แล้วก็มีนายอับดุลกาซิมอายุเจ็ดสิบปีบาดเจ็บที่บริเวณนิ้ว ส่วนคนขับรถที่ไปชนเขาเนี่ยก็เป็นหนุ่มพม่าครับ
นะฮะชื่อว่านายนาแมอายุสามสิบปีตอนไปจับเนี่ยมึนเมาแอเลยเนี่ยคนนี้
พูดจาก็ไม่รู้เรื่องพูดอะไรก็ไม่รู้บอกว่าผมไม่ใช่คนขับ

เราเห็นใช่ไหม ครับผมคนขับก็เห็นคนข้างๆก็เห็น แล้ว เขามาสภาพยังไง สภาพแกมานี่แบบรถมันมาไม่ตรงอยู่แล้วครับ ไม่ตรงอยู่ พุ่งออกมา ชนด่าเลย ครับ ครับผม ไม่รับผิดชอบไม่ใช่รถของเขา ไม่ใช่รถเขา อันนี้เป็นคนเห็นเหตุการณ์นะเป็นคนที่อยู่ในตลาดแล้วก็เห็นเหตุการณ์ก็เห็น
ว่าขับมาไม่ตรงเนี่ยคนนี้แหละเนี่ยเอาเป่าสิเป่า อืมก็จะยอมเป่าได้นะฮะก็นำเครื่องตรวจวัดปริมาณ
กอฮอล์ไปให้เป่าตอนแรกก็ไม่ยอมเป่าทำที

นะสุดท้ายเอากุญแจมือมาใส่ครับถึงได้ยอมเป่า ตอนแรกให้เป่ากับดูดเข้าไปอย่างนั้นมันก็ไม่ออกมันก็วัดไม่ได้สุดท้ายพอ
โดนใส่กุญแจมือก็ยอมเป่าวัดได้หนึ่ง
ร้อยเจ็ดสิบสาม มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ครับเกินไปเยอะก็แน่นอน
โดนจับเรียบร้อยนะสอบส่วนเบื้องต้นทราบว่าก่อนเกิดเหตุ
ตัวเขาเนี่ยนะสวมกางเกงตัวเดียวเนี่ย
เดินไปเดินมาไปพบรถคันหนึ่งจอดอยู่ติดเครื่อง
ก็ขึ้นไปเลยเพราะว่าเจ้าของเขาเข้าไปในร้านค้าขับ
รถเขาออกไปด้วยความเร็วมากเลี้ยวเข้าไปในตลาด
ชนกับรถคันอื่นเสียหายไปสามคันพังเสียหายกันไป
จากนั้นก็จอดรถแล้วก็หลบหนีไปแต่ว่าชาวบ้านเขาก็ตะคุบตัวได้
ส่วนเจ้าของรถก็มาดูความเสียหายแล้วก็บอกว่าอะ
ดำเนินการไปเลยให้คนที่มันทำนี่แหละ
ชดใช้กันต่อไปตามกฎหมายแหละนะฮะ
เมาแท้เลยครับ ค่ะเหตุเพราะเมาเนี่ยแหละนะ